คุณผู้ชมคะจากที่เมื่อวานเราเล่าไปนะคะ
เรื่องที่ว่ามีเจ้าของอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์คนนึงเนี่ย
ถูกพบเป็นศพเสียชีวิตในสภาพที่หน้าเนี่ย
คว่ำอยู่ในอ่างปูนในห้องน้ำบ้านของตัวเองครับ
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยล่าสุดเราบอกไปแล้วว่าจับคนร้ายได้แล้วใช่ไหมคะ
คนร้ายเนี่ยก็เป็นคนที่รู้จักสนิทสนมคุ้นหน้ากันดี
วันนี้จับตัวได้ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
เขาบอกว่าสาเหตุที่ทำให้ต้องฆ่าเป็นเพราะว่า
ทะเลาะกันเรื่องโดนไล่ให้กลับบ้านแค่นั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งทางย่าคนตายบอกว่าไม่มีทางอโหสิกรรมให้เด็ดขาดนะคะ
คุณผู้ชมไปดูช่วงตอนที่ผู้ต้องหาเนี่ยไปกราบขอขมาศพกันหน่อยค่ะ
เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่นี้ค่ะคือเสียงของนางเรไรบริษัทเทียนะคะ
ก็เป็นภรรยาของผู้ตายค่ะ
ก็ถามด้วยความ คับแค้นใจนะคะถามนายสมใจสังสิริคนก่อเหตุว่า
ทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงฆ่าสามีเธอได้ลงคอ
ก็เป็นช่วงจังหวะที่ตำรวจสภท่าไม้รวกเนี่ยนำตัวนายสมใจมากราบขอขมาศพ
ที่วัดพระพุทธบาทเขาลูกช้างที่ตำบลท่าไม้รวกช่วงเช้าที่ผ่านมาที่จังหวัดเพชรชบุรี
คือตำรวจเนี่ยไปตามจับตัวนายสมใจได้ที่ลานกองไม้รวกที่บ้านโค้งตาบาง
อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสิบกิโลเมตรจับได้เมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆค่ะ
ตรวจค้นร่างกายตัวนายสมใจเนี่ยมียาไอซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อลายพราง
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือยี่ห้อออปโปสีดำของผู้ตายอยู่ในกระเป๋าสะพายด้วย
นายสมใจยอมรับสารภาพแต่โดยดีเลยนะคะเขาบอกว่า
เหตุการณ์มันเริ่มขึ้นเนี่ย ห้าโมงครึ่งช่วงเย็นวันที่เก้ากันยายน
เขาอุ้มไก่ชนเพศผู้หนึ่งตัวขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านของผู้ตาย
ตั้งใจจะเอาไก่ชนไปผสมกับไก่ชนตัวเมียของผู้ตาย
จากนั้นเนี่ยเขาก็เลยถามผู้ตายถือโอกาสว่าเออไอ้แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ที่เปลี่ยนแบตเตอรี่มาให้เนี่ย
แล้วก็ที่ซ่อมจักรยานยนต์อีกคันนึงมันยังไงเสร็จหรือยังอะไรแบบไหน
ก็ถามเรื่องของการซ่อมรถครับปรากฏเขาบอกว่าผู้ตายอะ
ไล่เขากลับบ้านอืมเขาก็เลยโมโหค่ะโดนผู้ตายไล่กลับบ้าน
โมโหมากหยิบท่อนไม้ที่วางอยู่บนโต๊ะหน้าบ้านอะ
ฟาดเข้าไปที่ไทยทอยผู้ตายจนผู้ตายล้มหน้าฟาดกับพื้นปูนจนฟันหัก
ตั้งสติได้ กลัวกลัวความผิดนะคะ
ลากร่างผู้ตายเข้าไปในบ้านแล้วกดศีรษะผู้ตายลงในอ่าง
อ่างน้ำในห้องน้ำ จากนั้นก็เดินมาล็อกกุญแจประตูบ้าน
โทรศัพท์กับกระเป๋าสตางค์ของผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปค่ะ

ตำรวจพาไปทำแผนด้วยกันเนี่ยสี่จุดนะคะ
จุดแรกก็คือหน้าบ้านผู้ตายที่นายสมใจขี่มอเตอร์ไซค์มารอ

เป็นจุดที่ทั้งคู่ยืนคุยกันก่อนที่จะทะเลาะกัน
แล้วนายสมใจก็เอาท่อนไม้เนี่ยฟาดผู้ตาย
อันนี้จุดแรกนะคะที่เอามอเตอร์ไซค์มารอว่าจะเอาไก่ชนมาผสม
จุดที่สองก็ที่ยืนคุยกันแล้วก็เนี่ยใช้ไม้ตีผู้ตาย
แล้วก็จุดที่สามค่ะเป็นจุดห้องน้ำภายในบ้าน
เป็นจังหวะที่เขาลากร่างผู้ตายเข้าไปแล้วก็เอาศีรษะผู้ตายเนี่ย กดลงไปในอ่างปูนอ่างน้ำอันนี้นะคะ ครับ
แล้วก็จุดสุดท้ายจุดที่สี่ไปที่แม่น้ำเพชรบุรีห่างจากบ้านที่เกิดเหตุสองกิโลเมตรค่ะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์เอาไม้ที่ใช้ก่อเหตุกับกระเป๋าสตางค์ของผู้ตายไปทิ้ง
แต่เงินไม่ได้ทิ้งนะคะทิ้งแต่กระเป๋าเงินเก็บไปใช้ค่ะ

หลังจากนั้นเนี่ยนายสมใจคนนี้เขาขี่รถกลับไปนอนบ้านตัวเองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เช้าวันต่อมายังขี่รถมาที่อู่ของผู้ตายด้วย
ทำทีเป็นถามคนข้างร้านว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ช่างพระควัฒน์เขาไม่มาเปิดร้านเหรอมันเป็นอะไรเกิดอะไรยังไงขึ้นหรือเปล่า

สุดท้ายแล้วตำรวจเขาก็ตามรวบตัวมาได้นะคะตำรวจก็ถามอะมือถือผู้ตายอยู่ไหนเขาก็หยิบให้ดูว่าอยู่กับเขา
แล้วเงินในกระเป๋าสตางค์ล่ะ หกพันสามร้อยหกสิบบาทอะอ๋อผมใช้ไปแล้ว ใช้เงินเขาด้วยแล้วก็โยนกระเป๋าสตางค์ทิ้งแม่น้ำไป ครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากระทำผิดฐานฆ่าผู้อื่นตายโดยไม่เจตนาเคลื่อนย้ายอำพรางศพลักทรัพย์แล้วก็ครอบครองยาเสพติดประเภทหนึ่งหรือว่ายาไอซ์นะคะส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วเรียบร้อย
หลังจากที่ตำรวจนำตัวนายสมใจไปฝากขังแล้วเนี่ย
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่วัดพระพุทธบาทเขาลูกช้างนะคะ
ซึ่งก็เป็นสถานที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพของนายพระควัฒน์ผู้ตาย
ก็ไปเจอกับภรรยาแล้วก็ญาติญาติค่ะ
ภรรยาบอกว่าโอ้โหทำใจไม่ได้เลย
พอฟังคำสารภาพผู้ต้องหายิ่งรับไม่ได้ใหญ่เลย
ไม่อยากที่จะให้สัมภาษณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเพราะว่ายังทำใจไม่ได้
แล้วทุกอย่างคือมันจบไปแล้วต่อให้พูดไปสามีเขาก็ไม่ฟื้นขึ้นมา
แต่ว่าน้องชายของนายพระควัฒน์ผู้ตายเนี่ยโกรธแค้นมากนะคะ
เขาบอกว่ามีสำนักข่าวช่องนึงเนี่ยเอาข่าวไปเสนอว่า
ครอบครัวเนี่ยสงสัยหนึ่งในเพื่อนของผู้ตายที่ชื่อนายใหญ่
ก็เลยทำให้ครอบครัวของเพื่อนผู้ตายผิดใจกัน
เขาบอกว่าเขาโกรธมากนะเรื่องนี้เพราะที่ผ่านมาครอบครัว
ไม่เคยพูดว่าสงสัยหนึ่งในเพื่อนผู้ตายไม่เคยเอ่ยชื่ออะไรขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ
น้องชายบอกเขาขอชี้แจงผ่านทางไทยรัฐทีวีหน่อยค่ะ

ได้ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ติดกับอู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายด้วยนะคะ

เจ้าของร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาบอกว่า
ในใจหรือที่เขาเรียกกันว่าช่างใจนายสมใจคนก่อเหตุเนี่ยนะ
เมื่อห้าเดือนก่อนเนี่ยเขาเพิ่งมาทำหลังคาให้ที่อู่ซ่อมรถของผู้ตาย

ไม่เคยเห็นว่าจะมีเรื่องผิดใจกัน
ส่วนตัวผู้ตายเนี่ยเขาก็เป็นคนมีนิสัยผู้จาผงผางอะ
แต่จริงก็คือเป็นคนจิตใจดีไม่ได้มีอะไร
ก็เลยคิดว่าสาเหตุจริงแล้วเนี่ย
ไม่น่าจะทะเลาะกันด้วยเรื่องโดนไล่ให้กลับบ้านหรอก
น่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดมากกว่า

เขาบอกว่าสงสัยนายสมใจจะไปขอยืมเงินผู้ตายไปเสพยาหรือเปล่า
แล้วผู้ตายปฏิเสธก็เลยไม่พอใจแล้วเกาะเหตุขึ้น
ไม่น่าจะมีผิดใจ ดูดูจากในในในบ้านเนี่ยที่เขาทักทายกันก็ไม่ไม่มีไม่มีคำไหนที่น่าจะผิดใจกันเขาก็
กี่เดือนแล้วครับพอพอจะคร่าวได้ไหมว่ารู้จักกันมาประมาณกี่เดือนห้าหกเดือน
สี่เดือนห้าเดือนนี่แหละครับเห็นเขาก็ตีปึกกันกินข้าวกินน้ำกันมีอะไรก็เรียกกัน ใช่ฮะ ก็ตอนเช้าอีกวันยังมาถามเลย หลังจากทำหลังคาเสร็จก็ยังไปมาหาสู่กันเลย หมายถึงว่าหลังจากเกิดเหตุไปแล้ว
เช้าอีกวันเขาก็มาถามดูช่างไม่เปิดร้านเหรอวันนี้ อ๋อมาถามเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่ครับ
เบื้องต้นนะทางญาติแจ้งบอกว่าศพนายพระควัฒน์เนี่ยจะมีการชาปนกิจวันพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะญาติญาติยืนยันเลยว่ายังไงก็ไม่ขออโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหาค่ะ